มาดูเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะ

เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ให้แฟนนุ่มไปฆ่าแม่ของตัวเอง
วันนี้ครอบครัวและญาติเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของทุกคนนะคะ
ญาติได้นำศพแม่ที่ถูกลูกสาวและแฟนนุ่ม
ร่วมกันฆ่าในห้องพักที่สมุทรปราการไปทำพิธีชาปนกิจ

ตำบลสรรพระเนธอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ลูกชายอายุสิบห้าปีได้บวชเป็นเนรหน้าศพนะคะ
ระหว่างที่มีการนำร่างจะเข้าเตาเผา
ก็ปรากฏว่าลูกชายอีกคนนึงก็คือ
คนที่อยู่กับแม่แล้วที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
ถึงกับซุดลงด้วยความเสียใจอย่างมากทีเดียวนะคะ

เมื่อคืนนอนเฝ้าร่างแม่กับพี่ชายที่วัดทั้งคืน
ฝันว่าแม่มาหาแล้วซื้อขนมมาฝากไม่ได้พูดอะไร
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแม่ก็โทรมาหาสอบถามความเป็นอยู่ตลอด
ยังนัดกันว่าเดี๋ยววันเสาร์แม่จะกลับมาบ้านที่เชียงใหม่
แต่ว่าเกิดเหตุสลดขึ้นซะก่อนนะคะ
วันนี้ก็ส่งแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเป็นกุศลส่งวิญญาณแม่
หลังจากนี้ก็จะตั้งใจเรียนนะคะ
ส่วนในก๊อตค่ะพี่ชายคนโตที่อยู่กับแม่ในวันเกิดเหตุบอกว่า

ตอนนี้สภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
หลังพิธีศพก็จะไปอยู่กับญาติประมาณหนึ่งสัปดาห์

ทางญาติก็เป็นห่วงสภาพจิตใจของตัวเอง

ขอให้แม่ไปสบายและไม่ต้องเป็นห่วงตน
และตนเองนั้นรักแม่ที่สุดค่ะ
พิธีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะกลับพร้อมญาติเลยครับ ครับเพราะญาติเขาก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการก็กลับพร้อมญาติเลย แต่เขาแต่เขาไม่ให้ผมไปอยู่คนเดียวก่อนเขาจะให้ผมไปอยู่กับญาติสักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมครับเพราะว่าเขากลัวผมทำใจไม่ได้ บอกว่าแม่ว่าไม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับเพราะ ผมดูแลตัวเองได้ ผมมีญาติญาติคอยช่วยอยู่ครับ
ไม่ต้องห่วงผมผมผมอยู่ได้